ปฏิบัติการตามล่านะคะเสียแป้งนาโนตค่ะอาทิตย์กว่าแล้วนะ
ที่หนีออกไปแหกคุกแหกโรงพยาบาลออกไปแล้วก็ทางด้านของลูกสมุน
แต่ละคนเนี่ยก็ทยอยโดนจับกันล่าสุดคนที่โดนออก
หมายจับล่าสุดคือในหนอนนะคะคือคนขับรถเก๋งซีวิกสีดำ
ตามกล้องวงจรปิดบนถนนจำได้ไหม นั่นแหละ ครับ
เจ้าตัวถูกจับกลุ่มตำรวจไปจับกลุ่มเดี๋ยวไปดูนาทีนี้หน่อยค่ะ
ไปเลยค่ะตำรวจนะคะเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษหานุมานนะคะ
กองบังคับการปราบปรามปิดล้อมแมนชั่นแห่งหนึ่งค่ะที่อำเภอเมืองราชบุรีค่ะ
สืบทราบว่าตัวในหนอนทุ่งลานเนี่ยนี่คือฉายาของเขาอายุยี่สิบแปดปี
หรือนายสุธิวัฒน์ลูกน้องของเสียแป้ง
คนที่ขับรถเก๋งสีดำแล้วพาเสียแป้งหนีมานะคะ
บดานอยู่ที่นี่ตำรวจปิดล้อมตะโกนเรียกบอกออกมาออกมา

สุดท้ายยอมเดินออกมาแต่โดยดีนะคุณผู้ชม
แต่ตอนออกมามีภรรยาอุ้มลูกน้อยสามเดือนออกมาด้วย
ตำรวจก็เลยคุมตัวค่ะไปที่เนี่ยสพราชบุรีค่ะสอบสวน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวทิ้งไว้ที่นี่คืนนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย
จะเตรียมนำส่งไปดำเนินคดีที่นครศรีธรรมราช
ในหนอให้การว่าอะไรเขาว่าขับรถเก่งคันนั้นจริงเขายอมรับ
แต่ว่าไม่ยอมบอกรายละเอียดอื่นนะคะ

พาหนีไปซ่อนตัวอยู่แถวตลาดแห่งหนึ่งนั่นเองค่ะ
แล้วก็กลายเป็นว่าตำรวจชุดสืบสวนนั่นแหละ
เขาปลอมตัวเป็นคนขายของแล้วก็ตามจับในหนอนได้ในที่สุด
แล้วเจ้าตัวปฏิเสธความสัมพันธ์กับเสียแป้ง
เฮ้ยผมไม่ได้เป็นมือขวาเสียแป้งนะตามที่เป็นข่าว
แต่เป็นลูกสมุนนำหนีเลยนะ

แล้วผมไม่ได้รับค่าจ้างอะไรใดจากเสียแป้ง
ส่วนที่บอกมีเงินโอนเข้าบัญชีผมหลังเกิดเหตุ
เป็นเงินที่ผมทำงานจากค่าจ้างของผม
และผมเอาเข้าบัญชีด้วยตัวเอง
แต่คุณเมียในหนอนเขาอุ้มลูกสามเดือนออกมา
ก็ตอนที่นายหนอนถูกควบคุมตัวเนี่ย
เมียก็มีลูกน้อยนะนายหนอนก็มีลูกน้อยเนี่ย

บอกเลยนะนี่ขอความเป็นธรรมกับสื่อเลยเนาะ
ผัวฉันถูกเสียแป้งพาหลอกหนีนะ

บอกให้ขับรถเก๋งคันนั้นน่ะสีดำ

ไม่ใช่ลูกน้องคนสนิทค่ะ แต่ส่วนตัวเราเขาเขาได้รู้จักกับ ตรงนี้หนูไม่รู้ไงว่าเขาเอ่อแต่เขาไม่ได้

ข่าวออกอะเออถ้าข่าวไปออกมั่ว

ขับไปส่งตรงนั้นแล้วก็กลับนอกนั้นเขาก็ไม่รู้อะไรเลยนอกจากนั้นไง

เห็นลูกเล็กแบบนี้นะคะสงสารนะคะพ่อต้องติดคุกซะแล้วนะ
หกโมงเช้าวันนี้ตำรวจคุมตัวในหนอนไปกองปราบปราม

นำส่งที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชสอบปากคำค่ะ
แต่เมื่อคืนนี้ตำรวจบอกว่าอู้แปลก
หนอนพยายามจะเรียกเจ้าหน้าที่ตลอดทั้งคืน
เพราะลูกกงเสียงดังตลอดเลยอะคุณ นะฮะ
นี่ถือว่าเป็นผู้ต้องหาบรายที่แปดนะ
ในขบวนการที่พาเสียแป้งหลบหนีนะครับ
แต่ทีนี้มันก็มีเรื่องที่เกี่ยวยงกันนะกับคดีของเสียแป้ง
เพราะว่าที่สงขลาปรากฏว่ามันมีจดหมายขู่
ขู่ไปที่อายการบอกว่าเดี๋ยวจะยิงทะลุแว่นเลย
คุณผู้ชมฮะจดหมายนี้บอกว่า
ที่ต้องขู่อายการเพราะไปทำอะไรกับเสียแป้งเอาไว้
คืออายการผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานอายการภาคเก้านะครับ
รักษาการในตำแหน่งอายการจังหวัดคดีสารแขวงสงขลาเนี่ย
จดหมายฉบับหนึ่งนะเป็นจดหมายข่มขู่ที่บอกว่า
บุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นลูกน้องของเสียแป้งนาโนตส่งมาให้
แล้วแบบขู่จริงมึงระวังตัวไว้ครอบครัวมึงด้วยอย่างนี้
จริงจังเลยนะฮะเขียนจ่าหน้ากระดาษบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าเรียนอายการแล้วก็ชื่อนะลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ
มึงเอาเงินที่มึงได้มาคืนพี่แป้งด้วย
มึงเป็นพวกเดียวกับไอ้บอยซึ่งหมายถึงอายการบอย

จากอายการที่ถูกขู่แล้วยังมีอายการบอยด้วยว่าผัวพันกันยังไงนะฮะ
พวกมึงหักหลังทีมงานกูมึงรู้อยู่แก่ใจ
ระวังตัวไว้เลยคนพัทธลุงด้วยกันไม่น่าทำเลย
กับเมียระวังตัวไว้เลยแล้วก็เขียนในจดหมายเนี่ย
เหมือนว่าอายการคนนี้ขับรถอะไรเมียขับรถอะไร
ครอบครัวมึงเป็นยังไงเดี๋ยวจะยิงให้แว่นทะลุเลย
และลงท้ายด้วยการวาดรูปปืนสั้นกับคำว่าตายเอาไว้

อายการที่ได้รับจดหมายนี้นะฮะ
ก็เลยต้องไปแจ้งความเพราะกลัวคุณ
กลัวคำข่มขู่เหล่านี้นะครับ
แล้วก็อายการคนนี้เพิ่งจะย้ายมาสำนักงาน
อายการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพัทธลุง
มาทำงานที่สงขลาเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย
ที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ล่าสุดทางด้านของภูมิกับการสืบสวน

ได้มีการเรียกชุดสืบสวนประชุมความคืบหน้าคดีนี้
มันผัวพันมาถึงจดหมายขู่
ขู่อายการจะยิงทะลุแว่นทะลุตาเนี่ยนะครับ
ก็มีการประชุมเรื่องของความคืบหน้าคดี
หลังจากลงพื้นที่ไล่กล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่กลุ่มคนร้ายหลบหนี
แล้วก็บริเวณสำนักงานอายการภาคเก้าด้วย

เบื้องต้นมีการคัดแยกรถคนแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบพื้นที่
ตอนนี้พอจะรู้เบาะแสอันนี้เรื่องของจดหมายขู่นะ
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
ส่วนทางอายการที่ได้รับจดหมายขู่ก็ตกใจ
แล้วก็รายงานผู้ใหญ่ทราบเรื่องก่อนเข้าแจ้งความ

ตำรวจบอกว่าตอนนี้สั่งสายตรวจเพิ่มวงรอบในการตรวจตราอย่างเข้มงวด
อันนี้มันก็เป็นเหมือนคดีที่คู่ขนานกันไปกับคดีของเสียแป้งนาโนดด้วยนะ ใช่
ไปเกี่ยวพันกันยังไงอายการไปทำอะไร
ให้ขบวนการของเสียแป้งเขาโกรธอะไรหรือเปล่า